ถึงโครงการนี้นิดนึงในฐานะแพทย์คนหนึ่งเหมือนกัน ครับ
ก็โครงการนี้นะครับก็เป็นโครงการที่ดีมากเลยครับ

สรุปว่าโครงการก็เกิดขึ้นจริงนะครับ
ดีใจมากนะคะที่มีโครงการนี้เกิดขึ้น
คือส่วนใหญ่ก็เขาเรียกว่าการช่วยเหลือเนี่ยจะอยู่ในกรุงเทพค่อนข้างเยอะ
แต่การกระจายไปที่ ต่างจังหวัดแล้วก็ภูมิภาคต่างค่อนข้างน้อยนะครับ
พอมีโครงการนี้เกิดขึ้นลิคิดว่ามันเป็นแบบเหมือนเป็นโอกาสที่ดีมากนะครับ
หนึ่งคือหนึ่งคือเราจะมีเหมือนเป็นเงินทุนเพิ่มนะครับ
ในการที่จะจัดหาอุปกรณ์ทางการแพทย์นะครับช่วยเหลือผู้ป่วยนะครับ
แล้วก็สองคือเป็นโอกาสที่ดีที่ได้เป็นการประชาสัมพันธ์นะครับ
ให้คนในประเทศรู้ว่าเรายังมีเรายังมีภูมิภาคอยู่นะ

เพราะว่าจริงแล้วเนี่ยการแพทย์ไทยเนี่ยคือ เวลาอะไรที่มันยาก
หรือว่าอะไรที่มันมีความจำเป็นเนี่ยก็จะส่งเข้ากรุงเทพก็จริง
แต่ว่าอย่าลืมว่าด่านแรกจะอยู่ที่ภูมิภาคนะครับ
ก็คือที่นู่นเราจะมีทั้งโรงพยาบาลตั้งแต่โรงพยาบาลชุมชนนะครับ
แล้วก็เราจะส่งกันมาตามลำดับจนถึงโรงพยาบาลศูนย์นะครับ
ซึ่งแต่เอาจริงแล้วเนี่ยอุปกรณ์ทางการแพทย์ไม่ได้เพียงพอนะคะ
เพราะว่าถ้าเกิดใครเคยเห็นภาพบรรยากาศของโรงพยาบาลต่างจังหวัดเนี่ย

จะรู้เลยว่าคนไข้เยอะมาก
แล้วอย่าว่าแต่อุปกรณ์เลยแค่ที่นอนยังไม่มีบางที
ใช่ครับคือบางทีเนี่ยตามนึกออกไหมครับ
ระเบียงหน้าลิฟต์คือ
คือปกติชาร์จคนไข้ก็จะมีเขียนว่าเตียงหนึ่งเตียงสองเตียงสาม

ใช่ครับอืม

ถุนายน ที่มหาวิทยาลัย

ครับ ที่แบบว่าได้เป็นแบบ

เต็มที่ใช่ แบบงานหมอกับงาน

ครับ หนึ่ง เข้าไปปฏิบัติหน้าที่ตอนไหน

คืนเลยไหมครับเพราะว่าแฟนคลับ นี่ก็

คือ

คือ

จะไม่มีอีกอ่าครับ
จะเซอร์ไพรส์ในคอนเสิร์ตจะมีได้เห็นไหมครับ

มีแพลน
แล้วอ่าครับ

แล้วครับก็คิดว่า